ที่บูมลงรูปไปก็คือบูมยังไม่ได้คิดว่าจะเอามา
เพราะหนึ่งคือเรื่องเวลายังไม่ทันเนาะ
คือเรื่องเวลาของบูมเนี่ยคือด้วยความที่บูมก็ทำงานในวงการบันเทิง
ทุกคนก็สงสัยเหมือนกันว่าบูมทำงานอะไร
จริงๆแล้วบูมก็ดูแลนักแสดงนะครับบูมเป็นคนเบื้องหลังนี่แหละค่ะ
บูมก็ดูแลทั้งพี่โบวี่อัฐมา พี่จิ๊บปกฉัตรพี่ปายสีตาง พี่มริโค้ด
อะไรอย่างเงี้ยก็คืออีกหลาย ๆ คนเลยก็คือทำงานในวงการบันเทิง
และซึ่งงานในวงการบันเทิงเนี่ย เวลาน้อยมาก
บุ๋มก็เลยเฮ้ยกลัวเอาน้องมาแล้วแบบว่า
กลัวน้องเหงา กลัวน้องไม่มีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะก็
ก็คิดว่าเออช่างใจอยู่
แล้วทีนี้มันก็มีอีกเหมือนกันว่า ถ้าบูมไม่มาเอาโอ้ ถ้าบูมถ้าบูมไม่เอามาเลี้ยงอย่างเงี้ย
ก็มีคนบอกว่าจะจะมาขอเอาไปนะ ก็อีกหลายคนเลย

ตกใจเหรอลูก ข้างบ้านหนูเหรอ อะ โอเค ค่ะ ถึงไหนแล้วอะ เออก็คือว่ามีคน จะมา จะ ขอไปเลี้ยง
คือมีคน inbox มาว่าถ้าสมมติบูมไม่เอาเนี่ย

ถ้าสมมติอยู่ๆน้องโดนอุ้มไปแล้วทีเนี้ย

แต่ถ้าสมมติวันหนึ่งถ้าน้องแบบว่าไม่มีกระแสแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือจะเอาไปทำอะไรหรือเปล่าจะเลี้ยงดีไหมอุ้มก็เลยตัดสินใจแบบว่า
ก็คือซื้อปลอกคอไปให้ก็คืออะลองดูดิว่าวันนี้จะอาการเป็นยังไง
แต่ถ้าสมมุติมันมีรอบที่สามเนี่ยถ้ามันถ้าถ้าสมมติเออรอบสองเนี่ยยังไม่โอเค
ก็เดี๋ยวลองมาเจรจารอบที่สามรอบที่สามกันดู
แล้วทีนี้บูมก็ใส่ปลอกคอปุ๊บ ก็เหมือนในคลิปที่เห็นเลยคือกระโดดจูบปากเลย
พอมกระโดดจูบปากเลย ทีนี้บุมก็ เออ ขนาดนี้แล้วก็กลับไปอยู่ด้วยกันเถอะ
ใช่แล้วทีนี้บูมก็ตัดสินใจเอาน้องกลับมาเลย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
ก็ถามร้านอาหารตามสั่งร้านต้มเลือดหมูอะไรที่อยู่ระแวกนั้นแหละว่า
สรุปไม่มีของใครจริงๆนะ ไม่มีใครเลี้ยงน้องจริงๆนะ
และน้องก็คือเนี่ยลักษณะคือผอมกว่าหมาปกติ
เพราะว่าหมาปกติที่มีเจ้าของที่สองตัวนะฮะบูมต้องบอกก่อนว่าตัวสีขาวเนี่ย
ที่มีคนทักมาบอกบูมเหมือนกันว่าทำไมไม่เอาเพื่อนนางมาบ้าง
เฮ้ยน้องจะเหงาหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าก็คือนางสองตัวน่ะ
น้องสองตัวสีขาวกับสีดำน่ะเออมีเจ้าของอยู่แล้วนางนางก็เลยอ้วนเลย
มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยที่บูมอุ้มมาวันนั้นอะอุ้มถูกตัวด้วยนะ
เอาตัวที่ไม่มีเจ้าของมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือบุมก็เลยตัดสินใจว่าเอาน้องมา
แล้วไอ้ตอนแรกที่บูมขับรถมาพาน้องมาสั่นก่อน สั่นสั่นสั่นเออบูมก็เข้าใจแหละสั่น
เพราะว่าไอ้วันที่วันแรกที่ขึ้นรถก็คือรถบูมนี่แหละ
วันนั้นอะบูมก็เหมือนภาพตัดตัดไปบ้างอะไรเงี้ยภาพตัดไปเลยแหละ
บุมก็เลยไม่รู้ว่าลักษณะอาการของน้องมันเป็นยังไงอะนั่งสิลูก นั่นแหละว่าลักษณะเป็นยังไง อืม
แต่พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บก็คือสั่นก่อนพอมาถึงบ้านปุ๊บก็คือสำรวจบ้าน
เดินบูมบูมก็ให้เดินรอบสนามหญ้าก่อนเดินรอบสนามหญ้าแล้วก็ เออเข้าบ้านกันเถอะ
อะไรอย่างเงี้ยฮะพอพอเข้าบ้านปุ๊บ บูมงงมากตรงที่ตั้งแต่บูมรู้จักน้องมาเนี่ย
ไม่เคยได้ยินเสียงเห่า ไม่ได้ยินเสียงเห่าเลย ไม่ เออ เสียงเห่าเสียงขู่ไม่มี
มีเข่าไม่มีขู่บูมไม่รู้เลยว่าถ้าเอามาช่วยเฝ้าบ้านเนี่ย
ถ้าโจรขึ้นบ้านไม่รู้ว่าจะเล่นกับโจรหรือเปล่า เพราะว่าแบบเออใครเดินผ่านไปผ่านมาก็คือ
เลียนู่นนี่นั่นตลอดนะฮะแล้วก็ บูมพาเข้ามาอยู่ในบ้าน
ตอนแรกบูมก็บูมบูมบอกเลยว่าบูมเป็นคนที่ไม่เลี้ยงสุนัข
บูมเลยไม่มีข้อมูลว่าเฮ้ยน้องต้องมีที่รองฉี่หรือเปล่า
คืออันนี้บูมก็ศึกษากับเพื่อนมาในระดับหนึ่งแล้วว่าต้องมีที่รองฉี่รองอึนะ
แต่ถ้าเป็นหมาใหญ่อย่างเงี้ยคือเปิดบ้านเขาจะรู้เวลาฉี่เวลาอึ
แล้วทีเนี้ยบูมก็เออพอคืนแรกบูมเอามาอยู่ ก็คือบูมบอกว่าเอ้ยงั้นนอนตรงนี้ก่อนนะ
เพราะหนูไม่ได้อาบน้ำ เพราะว่าแต่อีคืนนั้นน่ะ อืม
เออมันเป็นเรื่องของคืนนั้นที่ว่าเอาขึ้นไปโดยที่ไม่อาบน้ำแต่
แต่วันนี้ยังไม่ได้อาบน้ำนอนนอนข้างล่างก่อนนะ
แล้วทีนี้บูมก็เปิดพัดลมให้เขาตัวหนึ่ง เปิดพัดลมให้เขาตัวหนึ่ง
แล้วก็บอกว่านอนตรงนี้นะ แล้วทีเนี้ยบูมก็แอบมาดูตอนประมาณตีสอง
บูมลุกเข้ามาเข้าห้องน้ำตีสองลงมาก็อยู่ที่เดิมคือ
บูมให้เขาอยู่บริเวณหน้าบ้านเขาก็อยู่แค่หน้าบ้าน
เขาไม่ได้อยู่แบบ นิสิต อะนั่งก่อน
คือเขาก็จะอยู่แค่หน้าบ้านที่ที่ที่บุมตั้งไว้ก็คือโซนหน้าบ้าน
ก็คือไม่ได้วิ่งไปห้องครัวไม่ได้วิ่งไปห้องนั่งเล่นที่ไหนเลย
ก็คือให้อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นเอออันนี้คือเป็นอะไรที่บูมงงมากเหมือนกัน
แล้วคือตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บทีเนี้ยคือ คือต้องบอกก่อนว่าบูมทำงานเนี่ย

ผมก็จะตื่นมาบ่ายโมงหรือว่าบ่ายสองอะไรเงี้ย
แต่คืนนี้บูมต้องตื่นเช้าเพราะกลัวน้องหิว
บูมก็เลยเออตื่นเช้ามาปุ๊บทีนี้บูมพอบูมลงมา พัดลมปิดเอง
พัดลมปิดเองเพราะว่าจริงๆแล้วพัดลมเนี่ย
ถ้าสมมติจะปิดได้มันต้องแบบต้องเป็นมืออะ
ต้องเป็นมือที่แบบปึ๊กอย่างนี้เลยมันถึงจะปิดได้เลยค่ะแต่
คืออ่าพัดลมปิดเองอ๋อสงสัยช่วยประหยัดไฟแล้วก็คิด
แล้วพอบูมไปซื้ออาหารมาให้ก็คือตอนนี้น้องยังแบบยังไม่ทานอาหาร
คือที่บูมไปถามเขาก็คือว่าหมาส่วนใหญ่หมาจรจัดเนี่ย
เขาจะนอนกลางวัน แล้วก็หากินกลางคืนนะฮะ
บูมก็เลยตอนนี้ก็ต้องปรับตัวกันไปว่าจะยังไงจะแบบว่าเฮ้ยยังไง
แต่คือตอนนี้บูมขั้นขั้นตอนคือบูมต้องอาบน้ำก่อน แล้วก็พาไปหาคุณหมอตรวจสุขภาพก่อน
อะไรอย่างนี้ ค่ะ รีวิววันแรกการเรียนเป็นไงบ้าง?
รีวิววันแรกการเลี้ยงคือ เออเป็นจริง ๆ หมาไม่ได้เลี้ยงยาก
เท่าที่บูมคิดนะน้องน้องไม่ได้เลี้ยงยาก
คือไม่รู้ว่าแค่น้องตัวนี้ตัวเดียวหรือเปล่านะไม่เลี้ยงยาก
ไม่เห่า ไม่อึไม่ฉี่ในบ้าน

บูมเปิดประตูปุ๊บก็คือน้องก็จะออกมาทำธุระของเขาเลย

แต่ทีนี้ตอนนี้คือเป็นเรื่องถกเถียงกันอยู่คือชื่ออะไร
บูมก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อให้น้องเลย
แบบจริงๆเนี้ยแต่คือถ้าบูมจะให้เรียกเรียกก็คือว่า
บูมคิดว่าน่าจะเรียกว่าน้องหมูทะ
เออเออเอาตามชื่อที่บุมไปเจอน้องมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

การอย่างตอนนี้อาหารการกินให้น้องกินอะไร

คือตอนนี้ก็คือไปเอาอาหารเม็ดที่เป็นรสตับรสอะไรมา
คือซื้อถุงเล็กก่อนเพื่อจะมาให้ลองว่ากินอะไรได้บ้าง
แล้วก็เป็นเอ่อไก่สับที่เขาบอกว่าที่ที่ที่ร้านที่ร้านอาหารบอกบูมว่า
เขาชอบกินไก่นะแบบไก่ไก่ทอดไก่สับอะไรเงี้ยคือ
ตอนนี้บุมก็ซื้อไก่มาให้ก่อนคือเอามาให้ลอง
แต่จริงๆแล้วบูมก็อยากให้น้องฝึกกินเป็นอาหารเม็ดเลย
เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันก็ในเรื่องสุขภาพของเขาในระยะยาวด้วยแหละ
ใช่ผมก็เลยอยากจะให้นางแบบกินอาหารเม็ดอย่างเงี้ย
ได้พาไปหาหมอหรือยัง ยังเลย

เมื่อคืนไม่ใช่เมื่อวานเมื่อคืน

อืมค่ะทีนี้เราจะทำยังไงกับน้องต่อ วัคซงวัคซีนอะไร

เพราะด้วยความที่เอาเขามาแล้วอะเนาะ
เอาเขามาแล้วบุมก็คงต้องแบบว่าจัดเต็มให้เขาเลย
ทั้งเรื่องวัคซีน ทั้งเรื่องแบบว่าเอ่
ใดๆ offer ทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยครับแต่แต่ตอนนี้น้องเขามีแฟนคลับเยอะมากนะ แฟ
นคลับเยอะมากไม่ได้บูมไม่รู้นะว่าเป็นแฟนคลับหมาหรือคนตอนนี้คือแฟนคลับเยอะมาก ใช่แล้วคือตอนนี้ก็คือที่บูมเป็นห่วงคือเรื่องอาหารการกินว่า ค่ะ

แต่ว่าบูมอยากจะให้น้องเขา ปรับพฤติกรรมว่าให้เปลี่ยนมากินอาหารเม็ด
แล้วก็เดี๋ยวบูมก็คงจะไปแบบเออตัดบ้างอะไรบ้าง

คือบูมต้องพูดตรงๆคือ อย่าดราม่า
นะบูมไม่เคยเลี้ยงหมาจริงๆบูมไม่เคยเลี้ยงหมาจริงๆ
แล้วคืออันเนี้ยบูมก็คือใช้คำว่าบูมก็ต้องศึกษาหนักมากเหมือนกันจากทั้งเพื่อนที่เคยเลี้ยงดูที่เลี้ยงอยู่ปัจจุบัน
แล้วก็ทั้งจาก Google อะไรอย่างเงี้ยครับบูมต้องศึกษาใหม่หมดเลย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบูมไม่ได้เลี้ยงน้องตั้งแต่เล็กอะ
ถ้าถ้าเลี้ยงตั้งแต่เล็กมาจนโตอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้รู้นิสัยใจคอกันเนาะ
แต่อันเนี้ยคือ มาเอาเขามาตอนโตเลย แล้วทีเนี้ยบูมดูแล้วก็ยังไม่รู้อายุเลยว่าแบบกี่ปีแล้ว กี่เดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ย ฮะ ทำไม เขาจะ
พอบุมพูดถึง ทำไมถึงเอาน้องเข้ามา จะเลียมือ เลียหน้า เลียปากตลอดเวลา

ยิ้ม ยิ้มแล้วก็เล่นหูเล่นตาเลยอืม

เรามีความหนักใจไหมเพราะว่าเนี่ยเราอยู่ในบ้านที่เป็นบ้านจัดสรรแล้วการที่มีน้องมาอยู่เนี่ยมันจะแบบเอ่อเหมือนเป็นการรบกวนเพื่อนบ้าน

จะทักเนี่ยตั้งแต่เอาน้องมาเนี่ยจะมีเวลาใช่ไหม
คือบูมก็ต้องบอกก่อนว่าบูมก็ต้องมีระเบียบมากขึ้น
มีเวลามากขึ้นคือตอนนี้บูมต้อง จัดสรรชีวิตตัวเองใหม่ทั้งหมดเลย
เพราะตอนนี้คือเอาน้องมาแล้วอะใช่ฮะ
แต่ทีเนี้ยไม่ต้องกลัวนะ ถ้าสมมติวันไหนที่บูมเลี้ยงน้องไม่ไหวจริงๆอะ
บูมมีบ้านที่ต่างจังหวัดที่พ่อบูมคอย support อยู่แล้ว
ก็คือบูมต้องจัดสรรชีวิตต่างจังหวัดที่พ่อบูมคอยสปอร์ตอยู่